พรุ่งนี้ สิบสอง สิงหาคมวันแม่แห่งชาตินะคะ
วันนี้ก็ขอพาคุณผู้ชมมาดูความรักแท้รักที่ยิ่งใหญ่รักตลอดกาล ของแม่กันค่ะ
คือคุณแม่ท่านนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า อายุถ้าดูจากอายุนี่เป็นคุณยายได้แล้ว
เพราะว่าอายุร่วมร้อยแล้วนะคะอายุเก้าสิบสี่ปีคุณผู้ชมค่ะ
คุณยายจ้อยนะคะแต่ว่าคุณยายจ้อยอายุเก้าสิบสี่ปี
ดูสิคะนี่คือภารกิจของท่านที่ต้องทำทุกวัน
ก็ต้องดูแลลูกสาวฝาแฝดค่ะคือคุณธิดารัฐหรือว่าคุณเล็กกับคุณธัญญาหรือคุณใหญ่
สองท่านนี้เป็นฝาแฝดอายุห้าสิบสองปีแล้วป่วยเป็นโรคกระดูกงอก
ป่วยตั้งแต่อายุหกขวบ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย โอ้โห
นั่นหมายความว่าคุณยายจ้อยเนี่ยต้องดูแลลูกทั้งสองคนที่พิการ
แต่เพียงลำพังแบบนี้ทำแบบนี้มาห้าสิบปีแล้วค่ะเกือบห้าสิบปีแล้ว
เพราะว่าสามีของคุณยายเสียชีวิตไปตั้งแต่ลูกอยู่ในท้องได้สามเดือน
คือหมายความว่าตั้งแต่เกิดมาคุณยายก็ต้องรับหน้าที่นี้
จนถึงทุกวันนี้ก็ยังทำแบบนี้นะคะแล้วทั้งสามชีวิตเนี่ยก็อยู่กันเนี่ยค่ะสามคนแม่ลูก
ในบ้านที่ชาวบ้านและพระที่วัดแก้วสามัคคีช่วยกันสร้างให้
ที่ตำบลดงพระรามอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
คุณยายจ้อยก็จะคอยดูแลป้อนข้าวทำความสะอาดดูแลไม่ให้เกิดแผลกดทับ
โดยเฉพาะคุณธิดารัฐเนี่ยจะนอนอย่างเดียวลุกไม่ได้นะคะส่วนอีกคนนึงเนี่ยพอจะลุกได้บ้าง
แต่ว่าช่วงหลังก็เริ่มไม่ได้แล้วติดเตียงเหมือนกัน
นี่คือภาระของผู้สูงอายุอายุเก้าสิบสี่ปีคนหนึ่งที่เป็นแม่
ยังต้องดูแลลูกนะคะคุณยายจ้อยเนี่ยนะคะก็อย่างที่บอกค่ะ
พออายุเยอะแล้วตอนนี้ก็เชื่องช้าตามสังขาร
แต่ว่าภาระของแม่เนี่ยคือไม่ได้ด้อยลงไปกว่าเดิม

วันนี้ท่านก็ได้พูดถึงความรู้สึกบอกว่า
ความรู้สึกแม่จะเป็นวันไหนแม่ก็จะรักและธนุถนอม
ดูแลลูกตลอดไปจนกว่าชีวิตจะหาไหม้
จะขอดูแลแบบนี้ไปจนกว่าจะหมดลมหายใจ
ซึ่งวันนั้นก็คงจะหมดโอกาสที่จะได้ทำหน้าที่แม่
คือคุณยายก็ห่วงนะคะว่าถ้าวันไหนแม่จากไปก่อน

เพราะทุกวันนี้ไม่มีรายได้อะไรนอกจากเบี้ยคนชรา
แล้วก็เบี้ยคนพิการของลูก
อกจากนั้นก็มีน้ำใจจากชาวบ้านที่หยิบยื่นมาให้
รวมถึงกับข้าวก้นบาทของพระที่เมตตาเอามาให้สามคนแม่ลูก

แล้วก็อยู่กันอย่างนี้ค่ะนะคะ
ลูกทั้งสองคนวันนี้ผู้สื่อข่าวก็ได้มีโอกาสไปพูดคุย

บอกว่ารักแม่มากที่สุดเลย

ภาพแทบจะไม่ต้องพูดอะไรแล้วแหละ มัน ใช่ฮะ
มันล้านคำพูดเลยทีเดียวนะคะ

ครอบครัวนี้นะคะก็สามารถ เราขึ้นเบอร์ไว้ให้คุณผู้ชมค่ะ
เป็นบัญชีของนางจ้อยจิตพินิษฐ์นะคะ
เนี่ยค่ะเลขบัญชี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ นางจ้อยจิตพินิจค่ะ
ครับ อื้อ ฮือ ฮะ ก็จะได้ช่วยเหลือแบ่งเบากัน ได้ในบางส่วนก็ยังดี
ก็ขอให้ทั้งสามท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ลูกอายุ ห้าสิบสอง ปีและแม่อายุ เก้าสิบสอง ยังแม่ยังดูแลอยู่ค่ะ
ความเป็นแม่เป็นแล้วลาออกไม่ได้ครับ
ทำตลอดชีวิตจนกระทั่งตัวเองชีวิตจะหาไม่